ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

ชวนชาวตลาดคอนให้ตลอดข่าวมากันที่ฟาร์มสุขตำบลดองกำเม็ดจังหวัดศรีสะเกษ
โดยที่แห่งนี้เป็นของคุณกาญจนาสุขแจ้งและสามีเขาได้ใช้พื้นที่ปลูกมะเขือเทศทานสดหลากหลายสายพันธุ์
ส่วนสายพันธุ์ที่เป็นจุดขายของที่นี่มีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ก็คือมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน คิงฟิชเชอร์ กูรามิ และฟลาวิโอ
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยรสชาติฮาดาบวานกันทั้งนั้นเลยนะครับ
โดยคุณกาญจนาเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่ามะเขือเทศทานสดที่สวนแห่งนี้
จะปลูกด้วยการตอนกิ่งใช้เวลาปลูกเก้าสิบวันก็ออกผลผลิตให้เก็บขายได้แล้วครับ
สำหรับมะเขือเทศก็จะมีอายุที่เก็บผลผลิตได้ประมาณเก้าสิบวันเท่ากับตอนปลูก
หลังจากที่เก็บผลผลิตแล้วก็จะตัดต้นทิ้งพึ่งดินเอาไว้ประมาณสักห้าวัน
แล้วก็ปลูกใหม่ครับโดยคุณกาญจนาจะปลูกมะเขือเทศสองรุ่นสลับกัน
เพื่อให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดได้ตลอดนั่นเอง
นอกจากคุณกาญจนาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมและชิมมะเขือเทศหลากหลายสายพันธุ์แบบสดๆ
จากต้นกันแบบฟรีแล้วทางฟาร์มยังมีการปลูกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
หลังจากที่ปลูกมะเขือเทศเสร็จเราปลูกเมลอนนี่นะคะ ผักสลัดก็ปลูกค่ะ
ฟาร์มนะครับเขาเน้นการตลาดแบบขายออนไลน์โดยมะเขือเทศจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ทำให้คุณกาญจนามีกำไรจากการขายมะเขือเทศทั้งออนไลน์และหน้าสวนเข้ามาเรื่อยๆยังไม่ขาดมือเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ